ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
กรุงธนบุรี
นามนี้ดังไปทั่วถิ่น
สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโชค ร้อง ได้ครับ ร้องได้ครับร้องได้ครับ
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่น

เพลงนี้นะครับวอนพ่อตากศิลป์ของคุณรุ่งสุริยานั่นเอง
คนรุ่งก็ได้ร้องไว้อย่างภัยร้อเพาะพริ้งทีเดียว
เราก็ได้ฟังคุณโชคร้องเพลงเก่งไปแล้ว
ตอนนี้มาถึงเพลงที่สอง
และตัวช่วยยังเหลืออีกสองแผ่นป้ายเป็นไงครับ
ทำไมเสียงคางในลำคอฮือ

มาถึงเพลงที่สองกันเลยครับ

อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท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

คุณโชคจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

ไม่มั่นใจยิ่งกว่าเพลงแรกเมื่อสักครู่นี้อีก
แล้วความกังวลของพี่โชคคุณป่าคะคือ
เห็นได้ชัดเจนนะคะว่ามีความกังวลสูงมากเลย

ขอให้โชคดีนะครับมีสมาธิเยอะ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

ยอมรับว่าสู้เกินไป
ใจถึงช้ำบ่อยบ่อย
ก่อนตายฉันคงช้ำไปถึงร้อย
อกหักซ้ำบ่อยบ่อย
ถูกปล่อยให้ตร
ยอมรับว่าจนเงินทอง มองไม่เห็นคุณค่า ผู้หญิงเขาคงไม่เคยชายตา
จะมีแค่เพียงว่าผ่านมาแล้วก็ผ่าน
ไป อยากรู้ค่าที่ผู้หญิงบูชา
น้ำใจหรือว่าเงินตรา หรือศักดินายิ่งใหญ่
ขี้เรใจซื่อ กับลูกรอใจร้าย
ใครจะต้องร้องไห้ ใครจะได้ความรัก
ยอมรับความรักแท้จริง
เป็นสิ่งหาได้ยาก ซื่อตรงนั้นคงไม่พอให้รัก
สิ่งที่ยิ่งตระหนักคนรักจะต้อง หล่อรวย
ถึงท่อนที่คิดว่าร้องไม่ได้ไหมครับยังไม่ถึง ถึงแต่แต่ก็ร้องไปได้ไม่รู้ผิดหรือถูก

มั่นใจไหมครับร้องไปแล้ว

ถ้าทำสำเร็จกลับมาดูดีเลย
สู่เพลงที่สามตัวช่วยเหลืออีกสองตัวคุณโชคตั้งเป้าไว้หกเพลง หนึ่งแสนบาท นะครับ สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาท คุณโชคร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ หนึ่งแสน
เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่นบาท คุณโชค ร้อง

แล้วสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้น จนได้นะครับ
ในเพลงที่สอง คุณโชคร้องผิด

มองไม่เห็นคุณค่า
ผู้หญิงเขาคงไม่เคยชายตา
น่าเสียดายนะครับโอกาสตรงนี้นะครับ

เป็นไงบ้างครับคุณลูกเขยสู้เต็มที่แล้ววันนี้
เขาสู้เต็มที่แล้วไม่เป็นไรค่ะ
เขาสู้หนักกว่านี้อีกนะครับอยู่บ้านวันนี้เขาก็เต็มที่จริง
คุณโชคเท่แล้วนะวันนี้ออกมาสู้เต็มที่ทำหน้าที่

หัวหน้าครอบครัวลูกเขยพ่อนี่หลายอย่างนะ

ไหนจะทำหน้าที่คนขับแท็กซี่ให้ผู้โดยสารอีก
มีอะไรอยากบอกแม่ยายกับภรรยาครับ
ครับก็จะทำสิ่งที่ดีกับแม่ตลอดไปเลยครับกับครอบครัวเลยครับ
ต้องขอโทษนะครับวันนี้ มันพลาดไปแล้ว
จะตื่นเต้นอาจจะตื่นเต้นนะครับไม่เป็นไร
โชคคะ มาวันนี้ ถึงพี่ทำได้ไม่ตรงตามเป้า
แต่พวกเราก็ซึ้งใจในการมาของพี่มาก
หนึ่งเลยที่พวกเราได้จากในการมาของพี่
นั่นคือมาแชร์กันให้ได้เห็นว่าความกระตันยู
ไม่จำเป็นที่จะต้องมีต่อบีดามันดาเท่านั้น
สามารถมีต่อใครก็ได้ที่มีพระคุณกับเรา
วันนี้เป๊กขอเป็นตัวแทนนะคะของคุณผู้ชม
ขอบคุณพี่มากที่พี่มาแชร์เรื่องราวเหล่านี้
ให้พวกเราได้รู้กันว่าความกระตันอยู่และความดีมีอยู่จริงค่ะ

วันนี้นะครับคุณโชคนะครับรับเงิน เอาไปสู้ชีวิตนะครับ
จากรายการของเรา ห้าพัน บาทครับ

ผ่านไปวิ่งอยู่แถวไหนครับคุณโชค

บอกเลยใครเห็นจะได้ไม่ปฏิเสธ
โวยพรให้พี่นะขอให้มีหนทางไปดาวน์รถไปทำอะไรแบบนี้
แล้วก็ได้ทำอาชีพแท็กซี่ต่อไปเพื่อจะได้ดูแลแม่ยายแล้วก็ภรรยาให้ดีที่สุด
มีอะไรดีเข้ามาในชีวิตเชื่อผมนะครับ
ถ้าเราเป็นคนกระตันอยู่เป็นคนดีแบบนี้
สิ่งดีก็มันจะถูกดูดเข้ามาเอง

แล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็น
กำลังใจให้กับผู้แข่งขันทุกท่านแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตกันต่อไปติดตามเรื่องราวดีๆความสนุกสนานเพลงลูกทุ่งเพราะๆแบบนี้
เสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ขอลา
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พ่อแม่ของผมเนี่ยทำการเกษตรเลี้ยงกุ้งครับ
มีช่วงที่ได้กำไรก็เลยเหมือนหาที่ทำการเกษตรเพิ่ม
ด้วยการลงทุนไปจำนวนมากครับ
ทำให้หนี้สินก็เยอะตามที่ลงทุนไปด้วยครับ
เขาก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ
สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็แยกทางกัน
ตอนที่แม่ตัดสินใจหย่ากับพ่อก๊อฟ
ก็คือแม่บอกเขาว่าหนี้สินที่มีอยู่แม่จะใช้เอง
คุณแม่มีหนี้สินทั้งหมดเท่าไหร่คะ

แล้วพอส่งลูกเรียนพอไม่พอก็ยืมไม่พอก็กู้
รวมแล้วเท่าไหร่คะคุณแม่ตอนนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป